ทานแมงมันเสร็จแล้วของหวาน

นอกจากของหวานน่าทานแล้ว
พ่อค้าก็ดูดีด้วย
ดูดีด้วยก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชม

ก็ถ้าสำหรับคุณก็คงน่าซื้อแล้ว อ๋อลืมลืมไปถามผู้ชายลืมลืม
ไปถามผู้ชายนี่แหละค่ะ พ่อค้าอันนี้พ่อค้านะ
พ่อค้าขายโรตีในจังหวัดกำแพงเพชรนะคะเขาเป็นนุ่มลูกครึ่ง
ไทยปากีสถาน หล่อคมเข้มสไตล์ผู้ชายแถบอาหรับ นั่นไง
มีชื่อว่าวายุคารเมฆดาราอายุ ยี่สิบหก ปีเอง
จริงเป็นชาวนครสวรรค์นะคะพื้นฐานครอบครัวเนี่ย
ทำธุรกิจโรตีมาก่อนอยู่แล้ว แต่ว่า ครับ
ช่วงหลังเนี่ยมีภรรยาไงมีภรรยากับมีลูก
ที่กำแพงเพชรบ้านของฝั่งพันรยานะคะ
โดยพ่อตาเองก็เคยขายโรตีมาด้วยก็เลยนี่แหละค่ะร่วมทุนกันเรียบร้อย
ขายร่วมกันเลยโรตี อ้าว อ้าวสาวๆอกหักนะฮะ
ฟังเสียงพ่อค้าสุดหล่อดูหน้าหล่อแล้วเดี๋ยวฟังเสียงนิดนึง
ตอนแรกตรงนี้พ่อตาดั้งเดิมพ่อตาเป็นคนขายครับ ครับ
ขายที่นี่มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ แต่ตัวผมเนี่ยผมเป็นคนนครสวรรค์ ครับผม
ที่บ้านผมก็ขายครับ ขายลูกชิ้นมาก่อนใช่ครับแต่ว่า
ผมตอนแรกทำงานอยู่ที่กรุงเทพ อยู่โรงพยาบาลครับ ทำงานอาชีพอะไรครับ
ทำงานโรงพยาบาลเวชธานีครับ แต่ว่าออกออกแล้วก็เลยมาขายของครับ
บางคนก็มาแบบมาถามเลยครับว่า พี่เป็นฝรั่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ
แต่จริงๆผมผมไม่ใช่ผมเป็นคนไทยนี่แหละครับแต่ผมเป็นลูกครึ่งครับ
เป็นลูกครึ่ง อ๋อเป็นลูกครึ่งไทยปากีสถาน ใช่ไทยปากีไง
เห็นชื่อดูชื่อทราบชื่อไปแล้วนะคะชื่อร้านชื่ออะไร
ชื่อร้านมีชื่อว่าโรตีเจ็ดแปดหกอยู่ในตลาดพรานกระต่าย ครับ
ชี้จุดลงไปลึกอีกสักนิดหนึ่งใครที่อยากไปทานนะคะ
อยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวป้ากี่มีโรตีให้ได้เลือกทานหลายแบบ
เราทานกันทั่วไปนี่นะคะนอกจากนี้โรตีกล้วยหอม
อันนี้ก็นิยมเหมือนกันนะคะนอกจากนี้เมนูเสริมก็มี
ขนมปังชุบไข่ มัตตะบะก็มีหลายเมนูจริงไปชิมกันได้นะคะ
พ่อค้าสุดหล่อบอกด้วยนะคะว่าจะเตรียมแป้งไว้วันละ สาม กิโลกรัม
แล้วก็ขายหมดทุกวันด้วยขายดิบขายดี
เห็นบอกว่าพอเป็นข่าวแบบนี้แล้วเนี่ยนะ
คุณภรรยามาตามรออยู่หน้าร้านทุกวันเลย

มารอดูเนี่ยว่าสาวที่ไหนเข้ามาซื้อบ้างเนี่ย

โอ้โหคุณสามีหล่อสักขนาดนี้
ว่าไปว่าไปเขามาช่วยขายนั่นแหละ ครับ ก็ว่ากันไป